ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ดีต่อใจดิฉันมาก
ทำให้ย้อนกลับไปนึกถึงวัยเด็กค่ะที่ฉันเป็นเด็กต่างจังหวัด
คุณผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีตะเกียงน้ำมันการ์ด

แล้วเนี่ยค่ะไอ้ภาพเหล่านี้มันหาดูยากแล้วนะ
แต่ปรากฏว่ามันทำให้ฉันได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง
มันทำให้ดิฉันได้หวนกลับไปคิดภาพเก่า

ตอนอยู่ต่างจังหวัดดิฉันใช้แบบนี้แหละค่ะ
แต่นี่ใครเป็นคนทำคุณตาคุณยายเหรอ?
นี่พาไปที่นี่เลยนะคะตำบลสวรรคโลก

คุณยายเนี่ยอายุแปดสิบแล้วนะคะเจ็ดสิบเก้า แปดสิบแล้วอะ

หลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณยายกิมฟากับลูกชาย
ก็คือคุณบุญรอดเบนจกุลเนี่ยยังคงสืบทอดอาชีพทำ
น้ำมันก๊าซจากกระป๋องนมแบบนี้ นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเลยนะคะโอ้นึกถึงวัยเด็กอะนะคะ ยายกิมฟาเล่าบอกว่าสืบทอดอาชีพนี้มาจากคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่อายุสิบเก้าแล้วนะคะ
ขั้นตอนการทำก็คือการนำกระป๋องนมมาเปิดปากกระป๋อง
แล้วก็ล้างให้สะอาดเพื่อทำเป็นตัวตะเกียง
จากนั้นก็ตัดแผ่นโลหะแผ่นเรียบตัดเป็นวงกลม
เจาะรูตรงกลางแบบนี้เลย แล้วนำมาเชื่อมต่อกัน
ส่วนฟ้าจะทำเป็นแผ่นวงกลมขนาดหนึ่งนิ้วนะคะ
นำวงกลมที่ได้มาขึ้นรูปแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวตะเกียง
ปัจจุบันตะเกียงมีสองแบบก็คือแบบแรกแบบต่ำ
ซึ่งทำจากกระป๋องนมทำเป็นทรงเตี้ยมีหู
แล้วก็แบบที่สองจะเป็นแบบทรงสูงนะคะ
ก็คือส่วนหัวของตัวตะเกียงจะเชื่อมต่อกับแกน
ส่วนฐานของตัวล่างเนี่ยเพื่อไว้ใส่ทรายเตรียมถ่วงไง

ใช่ทวงตะเกียงให้ตั้งนะคะแบบนี้
ยายกิมฟายังบอกอีกว่าปัจจุบันที่จังหวัดสุโขทัย
น่าจะเหลือที่บ้านคุณยายเพียงแห่งเดียวแล้ว
ยังคงยึดอาชีพการทำตะเกียงจากกระป๋องนมแบบนี้นะคะ
ด้วยวิธีการทำโบราณที่สืบต่อจากพ่อแม่รุ่นสู่รุ่นนะคะ
จนมาถึงรุ่นลูกชายก็เป็นรุ่นที่สามแล้ว
ส่วนลูกค้าก็มีทั้งในจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ต่างจังหวัด
จองตะเกียงเข้ามาโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว
ก็จะเริ่มมีลูกค้าสั่งจองมามากกว่าปกติ
เดี๋ยวฉันจะไปสั่งจองด้วย

ใช่ฮะนี่ฝีมือของคุณตาคุณยายอย่างแท้จริงนะ